โอ้โหเปิดเทอมมาก็มีข่าวนักเรียนประท้วงหลายโรงเรียนเลยนะครับ

นักเรียนบ้านเกาะรังที่ลบบุรีกว่าสามร้อยคนนะครับ
ประท้วงท่านผู้อำนวยการครับไปดูครับ
นี่แหละครับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา
โรงเรียนบ้านเกาะรังที่ชัยบาดานลบบุรีครับ

มีข้อความขับไล่นางชาลิดารักใคร่

ให้ย้ายออกนอกพื้นที่ไปอยู่ที่โรงเรียนแห่งใหม่

สาเหตุที่มาขับไล่ผอกันเพราะว่า

ไม่สนใจดูแลเกี่ยวกับการศึกษาของเด็กเลย

และสั่งปิดธนาคารของโรงเรียนด้วย
ซึ่งจริงมันเป็นการส่งเสริมการออมทรัพย์

ก็ไม่มีการเบิกจ่ายค่าอุปกรณ์การเรียน

ประท้วงขับไล่แล้วสองครั้ง

มีผู้ปกครองกับนักเรียนที่เคยอยู่มาก่อน
ก็มาประท้วงขับไล่นะฮะ

ส่วนท่านผอครับนางชาลิดารักไคร่
ท่านผู้ในการโรงเรียนบ้านเกาะรัง

ขอให้เป็นไปตามกระบวนการตรวจสอบ

ว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เป็นความจริง
ส่วนเมื่อเช้านี้ที่มีประเด็นเรื่องการเบิกจ่าย
เครื่องแบบอุปกรณ์การเรียนประจำภาคเรียนเนี่ย

มันติดขัดตรงที่ครูซึ่งมีรายชื่อ

ยังไม่ยอมมาเซ็นชื่อให้ครับ

ขณะนี้ก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ
แล้วก็เบิกจ่ายได้ในไม่อีกอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้
ส่วนเรื่องที่ชาวบ้านนักเรียนแล้วก็ครูร้องเรียนไปนั้นนะครับ
ก็อย่างที่นำเรียนไปฮะพร้อมให้ตรวจสอบ

แต่กลับถูกบังคับให้ย้ายออกนอกพื้นที่

มีหลักฐานพร้อมที่จะชี้แจงทุกเรื่องครับ
ช่วงนี้เปิดเทอมก็มีเรื่องใน